วันนี้ผู้บัญชาการทหารบกออกมาแสดงท่าที
หลังจากที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งได้ขีดเส้นว่า
ถ้าภายในสัปดาห์นี้วันเลือกตั้งสอสอยังไม่ชัดเจน
จะยกระดับการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า มกราคม
โดยได้ออกมาเตือนความเคลื่อนไหวในครั้งนี้

ไปประชุมครมสัญจรในพื้นที่เชียงใหม่และลำปางติดตามจากรายงานครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนั่งรถม้าขึ้นไปกราบสักการะพระธาตุลำปางหลวง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร
อนุมัติเพิ่มขีดความสามารถในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการสามารถถอนเงินสดส่วนหนึ่งมาใช้จ่าย
ซื้อสินค้าตามที่ต้องการได้
ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคอสชระบุว่า
ตำรวจทหารที่ไปติดตามดูแลความเรียบร้อยของทุกภาคการเมือง

ขอร้องฝ่ายการเมืองให้เกียรติเจ้าหน้าที่

ผู้ที่ตกเป็นจำเลยหนีไม่พ้นกองทัพ
ยืนยันไม่เคยมีทัศนคติทางลบกับกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
แต่จากประสบการณ์ทำให้รู้ว่าใครทำอะไร
ผมก็จะทำหน้าที่ในด้านการรักษาความมั่น
นะครับ แล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ
ปฏิบัติทุกอย่างตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา
เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าไม่ล้ำเส้นอยู่ในกรอบ
ในระบอบของประชาธิปไตย นะครับ
นะครับ

ขอความชัดเจนเกี่ยวกับวันเลือกตั้ง

กำชับหัวหน้าส่วนราชการต่าง

หลังพบมีการใช้กลไกของกอรมนภาค
เรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ
กำนันผู้ใหญ่บ้านในภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด
โดยอ้างว่าเพื่อให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูล
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ยังไม่ทราบรายละเอียดกอรมน.
กำนันผู้ใหญ่บ้านไปพูดเรื่องอะไร
อย่าทำให้กระบวนการประชาธิปไตยมีปัญหา
เพราะทุกคนอยากจะหลุดพ้นจากวังวลแบบนี้เสียที
ถ้ามีการใช้อำนาจรัฐ
แล้วก็ทำให้เกิดการ เอื้อประโยชน์
ในทางการเมืองเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้ว นะครับ
อย่าไปทำนะครับมันทำให้ กระบวนการประชาธิปไตย
ก็จะมีปัญหาต่อไป นะครับ
ทุกคนอยากจะหลุดพ้นจากวังวนแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ถ้ายังทำอะไรที่มันสวนทางอยู่

รายงานอ้างสื่อท้องถิ่นของกัมพูชา
สมเด็จหุ่นเซ็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ออกคำสั่งความยาวสองหน้ากระดาษ

ตรวจสอบการออกหนังสือเดินทาง
ให้กับบุคคลที่ไม่ใช่พลเมืองกัมพูชาตั้งแต่เกิด

เว้นแต่กรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น
เพื่อแก้ปัญหาการนำหนังสือเดินทางกัมพูชา

โดยคำสั่งนี้มีขึ้นในวันเดียวกับที่สื่อฮ่องกง
รายงานข่าวว่านางสาวยิ่งลักษณ์

ไปเปิดบริษัทในฮ่องกงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพอดี
นางเยาวภาวงศวรรค์น้องสาวนายทักษิณชินวัฒน์
มอบหมายทนายความเป็นโจทยื่นฟ้อง

ผู้สื่อข่าวชื่อดังในความผิดฐานหมินประมาท
หลังกล่าวหาว่าหนีออกนอกประเทศ
เพราะเกรงกลัวความผิดในโครงการจำนำข้าว

และนัดไต่สวนมูลฟ้อง สี่ มีนาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน